มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ

แล้วสักพักหนึ่งเจ้าเจ้าเดี่ยวเนี่ยวิ่งกลับมาตัวเปียกมาหาพ่อแม่โอ้โห พ่อแม่นี่ หัวใจหล่นวูบ เลยว่า ลูกตกน้ำแน่ๆ สุดท้ายไปดูลูกจมน้ำจริงๆนะคะ อืมก็ ตกใจสิ เออ ครับ
นายประเสริฐธรรมโรนั่งกอดศพลูกชาย ซึ่งก็คือเด็กชายปนัดดาหรือว่าน้องปีใหม่วัยห้าขวบค่ะ
หลังจากที่น้องเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต บริเวณอ่างเก็บน้ำพรุพลีควายในอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะคะ
ซึ่งอ่างเก็บน้ำนี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
ข้างศพก็มีเจ้าเดี่ยวสุนัขเพื่อนซีของน้องปีใหม่เนี่ยเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลย
พ่อแม่น้องปีใหม่เล่าให้ฟังนะคะว่าบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว
น้องปีใหม่ก็ไปเที่ยวเล่นตามปกติ มีเจ้าเดี่ยวสุนัขคู่ใจติดตามไปด้วยตลอด
ทีนี้เห็นออกไปเดินเล่นผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วอะค่ะ
ปีใหม่ไม่กลับบ้านสักทีนายประเสริฐพร้อมกับภรรยาก็เลยออกไปตามหา
ญาติญาติก็ตามกันไปด้วยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ กลับมารอที่บ้าน
สักพักหนึ่งสองทุ่มเจ้าเดี่ยวเดินกลับมาที่บ้านตัวเดียว
สภาพคือเปียกน้ำไปทั้งตัวเลยค่ะเจ้าเดี่ยวก็เดินวนไปวนมาอยู่ไม่สกเลย
เหมือนจะส่งสัญญาณบอกอะไรบางอย่างญาติญาติเลยสงสัยว่าน้องปีใหม่อาจจะพลัดตกลงไปในอ่างเก็บน้ำแล้วจมหายไป
เดี่ยวอาจจะลงไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้เลยรีบกลับมาบอกคนที่บ้าน
ครอบครัวก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้ส่งชุดประดาน้ำมาช่วยค้นหาน้องปีใหม่นะคะ
หากันนานกว่าสามชั่วโมงก็ยังไม่เจอเพราะว่าอ่างเก็บน้ำมีขนาดใหญ่แล้วน้ำก็ลึกมาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติการค้นหาชั่วคราว กระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นายประเสริฐรีบว่ายน้ำลงไปนำร่างลูกชายขึ้นมาจากน้ำ
ก่อศพแล้วก็ร้องไห้เสียใจตลอดเวลานะคะ
น้องปีใหม่คนนี้เนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องจากลูกทั้งหมดสามคนค่ะ
ก็เสียใจมากเป็นธรรมดานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกคนไหนเสียชีวิตก็ตาม
ที่สำคัญเจ้าเดี่ยวเองก็เสียใจไม่แพ้กันค่ะนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่างไม่ยอมไปไหนเลย
พอตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะทางญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสงสัยเรื่องของการเสียชีวิต
ก็เลยให้ญาตินำร่างของน้องปีใหม่กลับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ